สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ

คุณม้าครับเสียงเสียงโทรศัพท์คุณหรือเปล่าฮะ
บ้าไม่ใช่ ของแก ของฉัน ไม่ของ คุณพระดำ

ดู ดู ผมปิด ผมปิดอยู่ครับ

กลับจากเกาหลีเข้าใจ

เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ค่อยได้เจอกัน เบาๆบ้างนะพี่นะ บ้าอีนี่อ่านข่าว พี่ต้องเพลาๆสักนิดหนึ่งนะพี่นะ พี่ไปทำงานอ่านข่าว อะพี่

ฉันไม่ต้องมาปากดีนะใช่ไหมปากดีใช่ไหม นี่นี่ บอกให้นอนพักอยู่ที่บ้านไง ใครเห็นไหมฉันบอกแล้วมีคนเป็นไม่ใช่ฉัน
บอกว่าพูดอะไรปุ๊บมีคนไปฟ้องเขาหมด

คนชอบไปฟ้องเขาเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้ที่จริงเราดูจากบันเทิงไทยรัฐ

ปาร์ตี้ลิสต์นะฮะของพักอนาคตใหม่เนี่ย

ตายไปแจ้งความว่าไม่ได้เจอลูก
ตามข้อตกลงที่แบ่งกันวันคนละห้าวันห้าวัน
แต่นี่คุณทิมก็ไม่ให้ลูกพี่พิมเนี่ย

กลายเป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนจับตามองเนี่ย

โพสต์ข้อความตามหาลูกสาว

สามีและลูกกลับไม่ได้มาเจอตามนัด
นะฮะจึงทำให้ตัวเองร้อนใจเนี่ย

พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยการวอนขอ
ด้วยว่าแกล้งเธอแค่คนเดียวก็พอ

ตอนที่เขาโพสต์กันไปโพสต์กันมาเนี่ยก็บอกว่า

ภายในครอบครัวซึ่ง

เขาก็ออกมาชี้แจงตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยถึง
ประเด็นดราม่าที่หลายคนยังคง

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่คิดเลยว่า

ฝืนและหัวใจที่หนักอึ้ง

เป็นเพราะความรักของเราเนี่ยมาถึงทางตัน

ไหว ได้ไหมปอดหรือเปล่า
ผมถามผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนี้หน่อยว่า

อยู่ในกระเป๋าเดินทางไหมที่ทุกๆ

แล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่งโดยที่ไม่มีคำอธิบาย

แต่การที่พ่อกับแม่อยู่กันคนละบ้าน

ผมก็คิดว่าและความคิดเห็นของแพทย์

ก็เลยพยายามที่จะพูดคุยกันแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จ

เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา การ
ไต่สวนกัน สิบเอ็ด เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา

พิพากษาให้โจทก์อย่าขาดจากจำเลยให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง
เด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์ผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียว
ให้ผมมีโอกาสที่จะมากำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพ

ความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิด ปัญหากับลูกก็คง

ตอนที่รักกันแล้วทุกท่านมาเป็นพยานเนี่ยก็
ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจุดนี้เกิดขึ้นในชีวิต
คำถามที่นักข่าวถามกันอีกก็ถามว่า

ตอนนี้ตัวเองกำลังจะเข้าสู่สนามการเมือง
แล้วก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นของพักอนาคตใหม่เนี่ย
มันส่งผลกระทบถึงบทบาทใหม่ในการดำเนินชีวิตไหม
เขาบอกต้องขอความกรุณานะฮะให้แยกแยะนิดนึง
เพราะผมมาที่นี่ในฐานะพ่อไม่ได้มาในฐานะอื่น
ดังนั้นต้องขอความกรุณานิดหนึ่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เขาก็เอาหมายสารออกมาให้ดูว่า
ที่จริงแล้ววันนี้ไอ้สิทธิ์การเลี้ยงดูลูก เขาได้เต็มที่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะหมายสารที่เมื่อกี้เขาอธิบายออกมาเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นกันว่า ชัดเจน ก็ชัดเจน
แล้วก็ที่สำคัญเออหลายคนก็บอกว่าก็จริงนะ
บางทีเรื่องพวกนี้มันควรจะอยู่ในครอบครัวไหม
มันก็ไม่ควรจะออกมาแบบว่าพูดกัน
ตอนนั้นเราจำกันได้เลยหลายคนอิจฉาตายมาก
เพราะว่าเด็กผู้ชายคนนี้คือคุณทิมพิธาเนี่ย
เขาเป็นนักธุรกิจที่สร้างด้วยตัวเองนะฮะ
เอาเงินจากพ่อแม่หรือตระกูลสร้างมาให้นะ
คือเป็นเด็กที่สร้างด้วยเอาละเกี่ยวกับหุ้นนี่แหละ
จนสร้างตัวได้จนบริษัทของเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้

แล้วตอนนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นนุ่มฮอตเขาก็เป็นนุ่มคลีโองคลีโอเนอะ
แล้วก็ไปไปเรียกได้ว่า
วันที่แต่งงานก็เรียกว่าหลายคนก็อิจฉาเขาเยอะ
แสดงว่าก่อนหน้าที่มีข่าวออกมาที่ว่าเคลียร์กันอยู่

เขาฟ้องหย่าตั้งแต่วันเดือนพฤศจิกาใช่ไหม

เราก็ไม่รู้อักษรย่อที่ทุกคนแชร์

แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องระหว่างคุยกันอยู่

เขาพูดนะตอนอักษรย่อตอนนั้นในรายการของเราก็อ่านว่า

ตอนนี้ขั้นตอนกำลังอยู่ในขั้นตอนของศาล

ในช่วงที่เราอ่านตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างนี้แหละนะฮะ

ศาลนั้นมีคำสั่งให้หย่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ว่าช่วงนั้นคุณตายชุติมาเนี่ยไม่ได้ไปสารในวันนั้น
ก็มีการยืนยันสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกนะครับ
ว่าให้ทางคุณทิมนั้นเป็นคนที่ดูแลแต่เพียงผู้เดียว
ตอนนี้ขอให้คุณตายเนี่ยมาคุยกันหน่อย
มาคุยกันเพื่อหาข้อตกลงในการเลี้ยงลูก
และแม้ว่าความเป็นสามีภรรยาเนี่ยอาจจะไปต่อไม่ได้แต่ ความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นยังมีอยู่แล้วก็ยังมีความหวังว่าอยากจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงดูลูกต่อไป อืมคือเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกจนถึงตอนนี้
เราก็ยังไม่ได้มีการเซ็นใบหย่าเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
แม้บทบาทการเป็นสามีภรรยาเนี่ยจะไม่ได้ไปต่อ
แต่เราก็ยังเป็นพ่อและแม่ของลูก
สำหรับพี่พิมผมขอพูดตรงนี้เลยว่า
ผมไม่ได้กีดกันนะเพราะผม
ก็อยากให้แม่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของพี่พิม
แต่ในเมื่อเราทั้งคู่ไม่สามารถกำหนดการเลี้ยงลูกกันได้

ผมก็เลยต้องตัดสินใจรีสตาร์ทนะฮะ
นับจากนี้ก็จะให้ยึดการตัดสินใจของลูกเป็นหลัก
ถ้าเขาอยากไปอยู่ที่ไหนให้เขาได้อยู่ที่นั่น
คือหมายถึงว่าถ้าวันนี้ลูกบ่นคิดถึงแม่ ก็ไปอยู่กับแม่ ก็ไปอยู่กับแม่

แต่เราก็ต้องยอมรับนะว่าพี่พิมได้รับผลกระทบพอสมควร
อาจจะมีทั้งความเครียดความสับสน
ดังนั้นในฐานะพ่อผมก็ควรจะออกมาปกป้องลูก
โดยที่เขาจะได้ไม่ต้องมารับกรรมที่เกิดจากพ่อจากแม่เขา
ก็จริงนะว่าสมมุติอยู่ดีข่าวเนี่ย
ข่าวเนี่ย เรา เราพูดกันจริงนะเอาพูดกันแบบตรงไปตรงมา

ถ้าวันนี้ตายไม่มาโพสต์ไอจีหรืออะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะมีผลกระทบกับเด็กหรือเปล่าว่าเด็กโตขึ้นมาวันนี้มันเซนซิทีฟ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อก่อนหนังสือพิมพ์จบไปมันก็ยังจบเนาะก็คือจบไป
แต่วันนี้ทุกวันนี้คุณอย่าลืมสิว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันอยู่จนวันเราตายนะ
มันอยู่ในออนไลน์จนวันเราตายนะ
ตายแล้วเรายังมันยังไม่จบเลยนะข่าวพวกนี้

จริงข่าวนี้ไม่ใช่ของมะดำนะฮะข่าวนี้เป็นของหนุ่มกัญชัยฮะอยู่ดีเขาไม่อ่าน
แต่บอกว่าเออมันเป็นเรื่องที่มดดำเขารู้เรื่องไงก็อยากให้เขาอ่านเพราะเขาน่าจะอินมากกว่า
อ้าวฉันจะไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงล่ะเธอฉันไม่ได้สนิทกับเขา
ไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคุณมดดำแต่ผมจะอ่านให้ฟัง

โดยปีนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อโรคหัดในสหรัฐอเมริกาไปแล้วกว่า สามร้อย คนใน สิบห้า รัฐนะครับ
ซึ่งเกือบถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ

เขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ

เขากล่าวบอกว่าภายใต้ภาวะฉุกเฉินนี้

และยังไม่เคยรับวัคซีนโรคหัด
จะถูกห้ามปรากฏตัวตามสถานที่สาธารณะนะครับ

คำประกาศนี้จะสิ้นสุดใน สามสิบ วันข้างหน้า

จะเข้ารับการฉีดวัคซีน

อาจต้องจำคุกถึงหกเดือนด้วยกันคุณผู้ชม
หัดนั้นอาจนำไปสู่โรคที่ร้ายแรงกว่า

หรือว่าภาวะสมองอักเสบสมองบวม
ในสตรีมีคันนะครับ ในสตรีมีคันอาจทำให้ทารก
เกิดก่อนกำหนดแล้วก็เสียชีวิตได้
เนี่ยนะฮะ นะ

มันหายไปนานมากมันยังมีอยู่พี่แต่

ไม่มีเราเนอะ มีมีโรงอัดยังมีอยู่

เขาก็เพิ่งบอกว่าหลังจากนี้หลังจากวันนี้
อุณหภูมิของโลกยังลดลงหมายถึงว่าเพิ่มขึ้น
เขาบอกว่าไอ้โรคเก่าๆโรคระบาดเก่าๆ จะกลับมาหมดเลย วัคซีนจะดื้อ จะกลับมา ช่วงนี้มันต้องเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็นเข้าสปริงแล้วค่ะ แต่ในนี้ก็ยังหนาวอยู่ เออ หนาวอยู่ใช่ไหมยังเย็นเย็นๆอยู่เลย ยังเย็นมาก
วัคซีนที่เราฉีดกันอะอีกหน่อยไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเหมือนเมื่อ
ให้คุณกลับไปรีวัคซีนอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะฮะ

คือเมื่อวันก่อนเนี่ยนะผมอ่านข่าวไปเรื่อง ของ อืม
น้องคนนึงเนี่ยเป็นอะไรนะ

ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เช็คอะไรให้
คือบอกว่าเนี่ยให้เอายาไปกินปวดท้องอะไรอย่างนี้

ทีนี้ตอนนั้นผมพูดบอกว่าไส้ติ่งเนี่ย

ผมก็พูดไปปรากฏว่าพอพูดออกไปเนี่ย
มีผู้สันทัศน์กรณีไม่ว่าจะเป็นคุณหมงคุณหมอเนี่ย

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้รักษาง่าย

คือแล้วแต่เคสอีกนะคุณมดดำ
คือบางทีเนี่ยเราปวดท้องข้างขวาใช่ไหมฮะ

แล้วก็ไปเจาะเลือด

ก็มีการวิเคราะห์กันหรือว่าวินิจฉัยกันว่า

หรือถ้าไม่เจอก็ไปอัลต้าซาวน์

เตือนด้วยนะฮะอันนี้เพราะมีคนมาบอกผมอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่มีการนำเสนอออกไป สุวรรณภูมิคุณเพิ่งไปใช้มาเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะก็จากเคยที่อยู่ในอันดับที่สิบนะ
ซึ่งเป็นแบบว่าแอร์พอร์ตก็คือสนามบินเนี่ย
ที่แบบว่าดีอันดับโลกอยู่ในอันดับที่สิบ
ตอนนี้ตกไปทั่วเลยอยู่ที่อันดับที่สี่สิบหก
เขาจะมีการแบบว่ารวบรวมเนี่ย สนามบินเนี่ยนะคะทั่วโลกเลยนะ
จากผลของการสำรวจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกทั้งหมดเนี่ย
เขาก็จะโหวตกันมันมีทั้งหมดห้าอันดับที่ติดนะ

คุณไปอยู่นู่นเลยไหมคุณไปอยู่เกาหลีเลยไหม
คิดว่าคงจะต้องไปมันไปทุกเดือน

ดื่มโบท็อกบ้าเลยเราอุ้ยฉันก็กรีดทุกวันเลยกรีดไปเรื่อยๆ

ก็ของกาต้าและอันดับที่ห้าเนี่ยนะคะ
เขาได้ครองอันดับหนึ่งมาเนี่ยเจ็ดปีติดต่อกันเลยนะ
ล่วงจากอันดับที่สิบเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยยังเป็นอันดับสิบอยู่

ไม่มันใกล้เมืองกว่า มันใกล้เมือง

หมายถึงว่าทุกอย่างการเดินทางสะดวก
บอกอย่างนี้เลยด่านบริการอาหารสนามบินที่มีศูนย์ช้อปปิ้งที่ดี

นี้มันมีแล้วตอนนี้ไปมาล่าสุดว่ามันใหญ่กว่านาฬิกา

คือเวลาพอนี่มันจะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน
คืออย่างนี้ พอเวลาเราเราเอารถไปจอดที่ gate ที่ในในในในในในที่เราจะไปเช็คอินเนี่ยนะ ได้หมด

นักท่องเที่ยวก็บอกว่าอันนี้เด็ดสุด
แค่นั้นเธอชางกีเนี่ยนะของซิงคโปร์เนี่ย

มีความสะอาดเข้ามาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วย

โอเคพักกันก่อนช่วงหน้านะฮะ

เพราะอะไร วิเคราะห์ตัวเลข ไม่รู้ผมก็ไม่รู้

อย่างเดียวเลย ว่าทั้งหมดเมื่อวานอย่างเช่น
บัตรปฏิสนที่ออกมาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

แน่นอนการเมืองร้อนแรงเหลือเกิน

ดี๋ยวเขาต้องไปเล่าเรื่องต้นไผ่

เขาไปสำรวจกันที่เชียงรายส่งผู้สื่อข่าวลง
พื้นที่สำรวจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล

นครขอนแก่นโดยพบว่าบรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ย

แล้วก็ทยอยกันเดินทางมาซื้อเนี่ย

ชาวขอนแก่นต่างให้ความสนใจซื้อ

วันเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ

มีหมวดเลขจำนวนสอสอที่กรกตสรุป

สมมุติคุณไอ้ม้าเพียงพอชปล.

คุณนายม้าก็ดูว่าสอสอเขาได้เท่าไหร่ อะ ฮะ

ฉันก็ดูว่าเอ๊ะสอสอเพื่อไทยวันนี้ได้เท่าไหร่นะ
เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ดอะไรอย่างนี้

พลังประชารัฐได้มาเท่าไหร่ ร้อยสิบเก้า ก็เป็นหนึ่งอะไรนะหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าอะคุณ

ชียร์อนาคตใหม่ ผมไม่เชียร์

ไม่มีปัญหา ใช่ไหมอย่างฉันอะอย่างฉันฉันเชียร์เพื่อไทย อ๋อเหรอ ไม่เพราะผมไม่เพราะผมไม่เล่นการพนัน โอ้ แต่
บอกว่าเด็ดสุดคือเมื่อวานนี้ ตอนแรก ๆ ทุกคนก็จะเชียร์พรรคใครตัวเองเลือกคือเอาง่าย

อย่างแองจี้แองจี้เลือกพักอะไรแองจี้ก็จะดูว่าพักของตัวเองเนี่ยได้เท่าไหร่
แต่ประเด็นถ้าสมมุติสอสอได้หนึ่งคนอย่างนี้จะซื้อหวยยังไง

อืมอะไรอย่างเงี้ยหรือจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เพิ่มเติมที่เขาบอกว่าเอออะไรนะตอนนี้เขามี
ก็แล้วแต่เนี่ย แต่วันนี้ที่เลขเด็ดมาทางเหนือคุณแม่เขาวันนี้
เป็นวันที่เปิดให้เข้าชมถ้ำหลวงได้ไงแม่นางนอนคุณแม่หกสามคุณแม่
หกหกสาม ไม่มีขายคุณแม่ขาย เลย อะไรวิ่งเลย หมดเลย ฮะ
ยังไม่รู้ล่ะคุณก็ไปดูเขาบอกว่านี่ง่ายนี่ฉันขอเอาเปิดจากไทยรัฐทีวี
สมมุติคนเชียร์พักอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะซื้อสองเลขอย่างนี้แองจี้
อย่างเพื่อไทยอย่างนี้จะซื้อเลขเดียวเลยคนที่เพื่อไทย๑๓๗
อย่างสมมุติคุณนายม้าคุณนายม้าเชียร์พักพลังประชารัฐ
หรือสมมุติใครเชียร์ประชาธิปัตย์ก็จะซื้อสามสาม

สนิทกับพี่ไหม สนิทสิ สนิทสิ

ในขณะเดียวกันก็บอกว่าเจ้าของร้านสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
งวดหนึ่งเมษายนเขาบอกลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย
เลขเกี่ยวกับเลือกตั้งมันมาได้ไงโดยเฉพาะเลข อันดับนายกรัฐมนตรีที่สามสิบด้วยเหมือนกัน
ที่ตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีเบอร์ที่สามสิบ คนที่สาม
ถูกแล้วก็ช่วงหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยกรกตประกาศผล
ก็รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยมาซื้อหมวดเลขยอดจำนวนสสของแต่ละพรรคพี่ก็หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งหก
แปดศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งอันนี้ก็คือคนซื้อกัน เออมีทุกเลขเลยสรุป
ของผมเอานี้ดีกว่าผมเอาดินดีกว่า ดินคล้ายพญานาคดีกว่า เห็นไหมล่ะ อ่า
โผล่ริมทางสามแพร่งชาวบ้านแห่กลับไหว้ได้เลขเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานอย่างนี้บอกว่าชาวบ้านเนี่ยแห่ไปกราบไหว้จอมปลวกคล้ายพญานาคเห็นไหมฮะนั่นน่ะเห็นไหมฮะ ไหมล่ะ
ดำในสายมือเห็นไหมฮะเห็นสินั่นนะครับ
โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณริมทางสามแพร่งภายในหมู่บ้านหมู่ที่สี่ แล้วมีนางเอาไม้มาค้ำไว้
ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
หลังจากเกิดไฟไหม้ป่าย่านะฮะพื้นที่โดยรอบบริเวณหมู่บ้านขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ
กราบไง ครับแป้งมาไหมแป้ง ไม่ได้สิตอนนี้ดำอยู่ไงเออซึ่งเนี่ยจะคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
สองวันเนี่ยชาวบ้านที่เดินผ่านทางเส้นทางนี้นะครับบริเวณทางสามแพร่งภายในหมู่บ้านที่เกิด เหตุการณ์ ไฟไหม้ป่าเนี่ย ดูได้ห้ามจับ
ฮือฮาครับเนี่ยนะฮะ นำพวงมาลัยมากราบไหว้พร้อมด้วยจุดธูปขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงดวง นอกจากนั้นนะครับยังการทำทำการถ่ายรูปส่งต่อขึ้นสังคมออนไลน์ด้วยนะฮะ
ทางด้านนางพยาวสร้อยทองอายุหกสิบปีบอกว่า
หลังจากไฟได้ไหม้ป่าบริเวณโดยรอบหมู่บ้านแล้วนะครับ
ผ่านไปสองวันเนี่ยตัวเองกับเพื่อนในหมู่บ้านต่างพบ
เห็นสิ่งที่เรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย
คือ ที่บริเวณทางสามทางสามแพร่งเนี่ยนะฮะ

มันก็คือเป็นต่อไม้อะไรอย่างนี้แหละ
ชาวบ้านมากราบไหว้พาลูกจุงหลาน
กางร่มมายืนแล้วเอากระแป๋งมาวางหนึ่งใบ

นี่ ดูดีห้ามจับ

บอกเลขที่ได้มาเนี่ยคือห้าหนึ่งสามกับห้าสี่

เหตุเกิดที่ไหนมา นี่ นี่นะฮะ
ที่นี่เลยอ่างทองพญานาคเต็มไปหมด

เขาบอกเป็นพ่อปู่กัณหาโคตมะ

ดิฉันนี่เรื่องเกี่ยวกับเด็กทารก
ถูกวางทิ้งเอาไว้บนทางเท้า
จริงในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆฟังไว้ให้ดีเลยนะ
นะคะก็จะมีรายงานข่าวนะคะ
หน้าตาน่ารักเชียวถูกวางทิ้งไว้บนทางเท้า
ซอยสุขสวัสดิ์สามสิบแปด
ก็อยู่แถวเขตราชบูรณะนี่แหละค่ะนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ไม่พบหลักฐานเลย

เอาไว้เพื่อให้ดูดนมนะคะ

หาอยู่ตอนนี้หาอยู่ว่าตกลงอะไรยังไง

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางด้านพวกที่ชาวเน็ตทั้งหลายก็โอ้โหกลด่ากัน

พร้อมทั้งบอกเลยนะคะว่าน้องหน้าตาน่าเอ็นดู

หน้าตาดูดิพี่หนุ่มเออทิ้งได้ไงวะ

สามแปดซอยสุขสวัสดิ์สามสิบแปด
ก็ลองดูสามแปดก็ไม่เลว

เดี๋ยวนี้ความรักแบบว่าหวานขึ้นทุกวันมากเลยระหว่างเวียร์กับเบลล่า
เดี๋ยวนี้เขาไปเฝ้ากันที่กองถ่ายกันเลยนะจ๊ะจะบอกให้

เซลฟี่กับเวียเลยเพราะเนี่ยที่ละครเรื่องกรงกรรม
สนุกใช่ไหมเขาบอกสนุกกันมาก สนุกเขาบอกสนุกอ่านี่
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดหนุ่มเวียเขาเลยยอมออกมารับมานะว่าครับผมก็แวะไปล่ะครับที่กองของกงกรรมนะครับ
จริงเนี่ยบังเอิญผมมีทริปกับเพื่อนอยู่แถวนั้นพอแบบว่ารู้ว่าแบบว่า เบลล่าเขาถ่ายละครอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ผมก็แบบว่าอย่าใช้คำว่าเฝ้านะคือเอาอย่างนี้ครับผมก็โทรเข้าไปก่อนนะเวลาจะไปเนี่ย
แล้วโทรไปถามไปขอกับพี่อ๊อฟเลยนะว่าผมเข้าไปในกองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ๊อฟบอกเอ้ยได้สิมาเลยไม่มีปัญหาจริงๆพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เคอะเขินอะไรเพราะว่าทุกคนก็รู้จักกันหมด
นึกออกมาเคยเล่นละครด้วยกันอะไรต่ออะไรด้วยกันเนี่ยนะคะ
นั่นก็เพียงแค่แบบผมว่าไปไปแวะเยี่ยมเยียนไปทานข้าวเที่ยง
พรชัยฝากบอกพี่ม้าว่าคิดถึงค่ะ ใครคือพรชัย ใครไม่รู้ ไม่รู้
อ้าวเสร็จแล้วนี่นะต้องบอกอย่างนี้ว่าพอเขาไปกิน
ไปกินข้าวเที่ยงเสร็จปั๊บก็ก็กลับ

ไปเกือบทุกวันด้วยนะทุกครั้งที่ไปเนี่ยผมก็ต้องแบบขออนุญาต
ก่อนเสมอเข้าใจคำนี้ไหมแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้
ก็เปิดตัวเยอะแล้วเนาะก็ให้เห็นชัดเจนกันไปเลยนะ
ไปหาไปมาหาสู่กันเลยชัดๆกันไปจบ คือ เมื่อวานนี้อักษรย่อ อักษรย่อที่เราบอกว่าไปตีที่กระเทยไปตบชะนีจำได้ไหมเธอ สรุป วันนี้ มิ้นท์ชลิดาก็ออกมาพูดแล้วนะมิ้นท์ชลิดาก็บอกว่าใช่น้องชายอยู่ในกลุ่มที่ทำ เออเออเอออ่า อ่าเป็น น้องเป็น น้อง ว่าไง
ร้ายผู้หญิงจริงก็เตือนไปแล้วห้ามไปแล้วกลายเป็นกระแสที่
สาวรายหนึ่งอ้างว่าโดนกลุ่มน้องชายนางเอกดัง และก็ดาราที่เล่นซีรีส์วายเนี่ยดักทำร้ายร่างกายที่ผับย่านเอกมัย ซึ่งหลายคนก็โยงว่าเป็นม่อนเนี่ยแหละม่อนทวัฒนัชชัย เป็นน้องชายของมิ้นท์ชาลิดา มิ้นท์นี่มันเก่งนะมันเป็นคนหาเงินเลี้ยงส่งน้องเรียนหมดเลย นะ เขาบอกว่ามีข่าวเรื่องน้องม่อนอืม แล้ว ไงแล้วไง ออกมาเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับน้องบ้างไหม ก็น้องแหละค่ะเป็นคนบอกเอาจริงๆรายละเอียดเรื่องทั้งหมดเนี่ยมิ้นก็ไม่ได้

เรื่องของคนสองฝ่ายดีกว่า แสดงว่าม่อนออกมายืนยันกับมิ้นเองแล้วสิเขาก็เล่าว่าเขาไปเที่ยวมานั่นแหละสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วก็มิ้นก็เคยเตือนเขาตลอดว่าทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเราอยู่ในสื่อก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกละวัยรุ่นก็คือถ้าเขาไม่ได้ลองเองเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ก็ให้เขาลองด้วย ฮะ อืม

เคลียร์กันบ้างไหมเขาบอกว่ายังไม่มีการไม่มีการติดต่ออันนี้ไม่ทราบเลยด้วยกรณีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวน้องเองตรงๆอะเพราะว่าน้องก็แค่อยู่ในกลุ่มเอง เนาะคุณแม่ว่ายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกคุณแม่ก็พูดตลอดนะบอกไปแล้วอะไรประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไร
ทำไมเขาไม่ถามเนอะแล้วกระเทยไปตีเขาทำไมนะเธอเนาะ
กระเทยไง ก็คงจะ มั่วๆอยู่ทั้งนั้นน่ะ พักกันก่อนช่วงหน้าบอยพิษณุขายของอีกแล้ว

My God ว่ะ โอ้ my god ก็บอย My god ตะบะแตกได้อะ

นาง virgin เหรอเธอช่วงเนี้ย virgin เหรอ

เจ ไปดูไปดูรูปบอย ไปดูรูป
เอ้าเอ้าอะไรหล่น ล่าสุดนี่นี่นี่

ฉันเคยไปถ่ายตีท้ายครัวมาแล้ว

ต้องไปรออูจะเหลือเหรอวะดังโหลดมาแล้ว
ลูกเขาส่งให้คุณแม่ดูตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ลูกลูกฉันนะ

จะเหลือหรือ
คุณแม่บอกอย่างนี้คุณแม่ว่าคุณแม่เจอใหญ่กว่านี้กว่ามากกว่า

ใครพูดอีนี่เราชอบแบบว่าล่อซื้อนะ
คนนี้เหรอ นรกจกกระเป๋ เออนั่นแหละ

เข้ามาบอกว่าจะอ้วกอีเปรตอะไรอย่างนี้

มากความสามารถคุณแต้วณฐพรนะครับ
ที่งานนี้เจ้าของแบรนด์คนสวยมาในชุดเดรสสีดำ
เว้าหลังเผยผิวเนียนเลย
นี่ เนี่ยนะฮะ
นี่นะฮะเพราะเท่าที่ดูจากตาเปล่าเนี่ยนะครับ
ก็เห็นอยู่แล้วว่าสาวแต้วนั้นก็ผอมบางร่างน้อยมาก

อริยบทที่แต้วนั้นยืนเอียงข้างนะฮะ
ยิ่งทำให้เห็นกระดูกซี่โครงที่โผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน
เนี่ยนะครับ โอ้ my god นางผอมอยู่แล้วใช่ไหมแองจี้
เนี่ยนะฮะ ก็ มีหลายคน ก็บอกว่าอยากจะให้แต้วนั้นกินเยอะๆหน่อยหอมเขา เป็นคนผอมอยู่ แล้ว
จะได้แบบ อ้าวก็เป็นนางแบบโอเคนะ ก็โอเค หุ่นอย่างนี้ถือว่าดีใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวพอวันวันหนึ่ง เห็นแล้วฉันโหลดมาแล้ว
วันวันหนึ่งเขาก็เขาก็อ้วนเองแหละ
พอไปมีลูกมีผัวก็อ้วนแล้ว อะมาดูนี่ดีกว่า
กายฮารุไอ้กายรัชชานนท์เนี่ยเขา
กายฮารุกับผัวกับเมียพอดีกายรัชชานนท์เนี่ยเขาแบบว่า
ส่งภรรยาฮารุเนี่ยไปจัดการรื้อหน้าใหม่ คุณดูหน้าใหม่
นี่เหรอเออน่าสวยเลยนะ สวยเลย ก็เด็กลงอะ ปีที่แล้วก็ไปทำอกใหม่
โรงพยาบาลเดียวกันเลย ลูกหลายคนมาก สามคน

กัญชัยกรีดตามันจะต้องไปกรีด

เธอไม่ได้กินเธอต้องต้องทำแบบอินโดไทยเธอเนี่ย
เธอเธอทำหน้าตรงให้มดดำดูสิอย่างนี้

เห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็เธออย่าไปยักคิ้วสิเธออยู่เฉย

ว่าแล้วแขกผมไม่มาเขาเยอะนะเซลงเซเลบเยอะ

คุณแม่ทำไมเขาไม่อยากให้เปิดตัวว่าเขาไปทำอะคะ
เขาก็บอกว่าสวยแบบธรรมชาติ

เขาก็อยากทุกคนอยากสวยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติหนึ่งแล้วอะ อ้าวหวยออกวันไหนเนี่ย หวยออก ออกวันจันทร์
วันจันทร์ขอให้รวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนวันจันทร์กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ไหมวันนี้เห็นแล้วฉันโหลดมาแล้ว